ภาวะอย่างนี้ อะไรมันจะเป็นเรื่องใหญ่
มากไปกว่าปัญหาเรื่องปากท้องข้าวของแพง
อันเนื่องมาจากน้ำมันขึ้นราคา
น้ำมันขึ้นราคาตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
มันเป็นผลพวงตามมาสารพัดสารพัน

ราคาสินค้าแพงไปหมด
ฉะนั้นในช่วงภาวะอย่างนี้
พอได้ยินว่าใครมีข้อเสนอว่าถ้าทำอย่างนี้
ราคา น้ำมันจะลดลงมาได้
คนฟังก็หูผึ่งเลยครับ
โดยเฉพาะถ้าคนที่เสนอเป็นคนที่
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมัน
มีวุฒิภาวะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมนต์น้ำมัน
คนเขาจะ คนเขาจะให้ความเชื่อ
อย่างกรณีที่คุณกรจติกาวนิษฐ์
หัวหน้าพรรคกล้าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเสนอ
คนก็โอ้โหระดับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาเสนอ
มันต้องมีน้ำหนักมันต้องมีเหตุผล
มันต้องมีตักกะมันต้องมีความเป็นไปได้
คุณกรเสนอว่าถ้าทำอย่างที่คุณกรว่า
สองเรื่อง ราคาน้ำมันหน้าปั๊ม
จะลดลงมาได้สามบาทสี่บาท
เอ้าคนก็หูผึ่งอย่างที่ว่า
เรื่องที่คุณกรเสนอมีสองเรื่อง
หนึ่ง ขอให้รัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์
ใช้มาตรการของรัฐบาลทำให้ราคาหน้าปั๊มลดลงมาได้

ให้ใช้กลไกพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ
โดยคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการ
ที่มีคุณจุลินรองนายกเป็นประธาน

ถือเป็นสินค้าควบคุมตามบัญชีของคณะกรรมการกลางชุดนี้
แต่ล่าสุด เรื่องนี้
ปลัดกระทรวงพาณิชย์ตอบมาแล้วครับ
ว่าเรื่องนี้ถ้าจะเริ่มต้น ต้องให้คณะกรรมการ พลังงานแห่งชาติที่นายกเป็นประธานเริ่มต้นก่อน
ต้องเริ่มต้นตรงนั้นก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆให้คณะกรรมการกลาง ชุดที่ว่า ตามที่ข้อเสนอคุณกรณ์เป็นคนดำเนินการ
เหตุผลที่จะรองรับการตัดสินใจของคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการเนี่ย
คุณกรณ์บอกว่ามีน้ำหนักและมีเหตุผล ปัจจัยสำคัญคือ ที่พูดกันมากราคาการกลั่นครับ
คุณกรณ์เอาตัวเลขมาฉายโชว์ให้ดีให้ดูว่า ปีหกสามเนี่ยค่าการกลั่นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดสตังค์
มาตอนนี้สูงขึ้นถึงแปดบาทห้าสิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นสิบเท่า

อยู่ที่ห้าบาทแปดสิบถึงหกบาทต่อลิตรราคาเฉลี่ยนะ ฉะนั้น
ราคาก็จะลดลงมาได้ถึงทันทีถึงสี่บาทต่อลิตร ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสม แล้ว
ราคานี้เนี่ยโรงกลั่นก็ยังได้กำไรอยู่
นี่คือข้อเสนอที่ทำให้คนไทยหูผึ่ง
แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่า ประหลัดกระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกว่า
ถ้าจะให้คณะกรรมการ ชุดนี้ทำเนี่ยต้องให้เริ่มต้น
ที่นายกรัฐมนตรีก่อน อันที่สองที่ทำให้ความหวังลิบหลีก็คือ
คำชี้แจง จากกลุ่มโรงกลั่นครับ
กลุ่มโรงกลั่นเลียงหน้าโต้คุณกร จงใจทำให้เข้าใจผิด
พร้อมเปิดต้นทุนละเอียดยิบ นี่ กลุ่มโรงกลั่นก็คือ
กลุ่มอุตสาหกรรมโรงกลั่นสภาอุตสาหกรรม สรุปก็คือว่า
เขาบอกว่าที่คุณกรพูดเนี่ย ขอชี้แจงว่าคุณกรเลือกข้อมูลบางส่วน
มาทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด โดยค่าการกลั่นที่นายกรยกมานั้น
ไม่ใช่ค่าการกันที่ลงกันได้รับจริง และยังไม่ได้รับหักค่าใช้จ่าย
ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกจากนี้ข้อมูลที่เลือกมา
ก็เป็นฐานข้อมูลในช่วงโควิดระบาดปี หกสาม หกสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ค่าการกลั่นอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปกติมาก ฉะนั้นเมื่อมานำเปรียบเทียบ
ก็ทำให้เข้าใจผิดว่าโอ้ค่าการกันปัจจุบันสูงขึ้นมาก
ผิดปกติ ซึ่งถ้าหากนำค่าการกลั่นที่โรงกลั่นได้รับจริงในช่วง
มีโควิด ปี หกหนึ่ง หกสอง มาเปรียบเทียบกับค่าการกลั่นที่โรงกลั่นได้รับใน
สตังค์ต่อลิตรเท่านั้นไม่ได้สูงถึงสิบเท่า แล้วไม่ได้สูงถึงแปดบาทกว่าต่อลิตร
สรุปคือ เขาชี้แจงว่าการค่าการกลั่นไม่ได้สูงมากเกินเหตุ
อย่างที่คุณกรณ์ว่า อ้าว อย่างนี้ก็สรุปว่าข้อเสนอของคุณกรณ์แป๊กครับ
แม้กระทั่ง จำได้ไหมครับวันก่อนทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีพลังงาน
ออกโรงแถลงว่า ได้เจรจากับโรงกลั่น
เพื่อขอให้โรงกันเอากำไรส่งเข้ากองทุนน้ำมัน
เดือนละประมาณ หกพัน เจ็ดพัน หรือ แปดพัน ล้านเนี่ย
ก็น่าจะเหลวไปด้วยเพราะ เรื่องนี้เนี่ย
คุณคุรุจิตนาคอนทัพผู้อำนวยการสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
ออกมาชี้แจงครับ เขาชี้แจงว่า
การที่จะขอให้จัดสรรเงินแบ่งกำไรมาให้รัฐ
ผู้บริหารต้องคิดหนัก เพราะมันอยู่นอกเหนือกฎหมาย
อยู่นอกเหนือพันธกรณีใดๆและต้องขออนุมัติจากกรรมการบริษัทด้วย
ถ้ากรรมการบริษัทมหาชนใช้ดุลยพินิจไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย
ไม่ยึดประโยชน์ขององค์กรจนเกิดความเสียหาย
อาจจะถูกผู้ถือหุ้นฟ้องได้
ที่สำคัญคือ กำไรสุทธิของโรงกลั่น ที่เป็นบริษัทมหาชน
จะรู้แน่ว่ามีกำไรหรือขาดทุน ต้องรอให้ครบ สิบสอง เดือนของปีปฏิทิน
มาสรุป ว่าโรงกลั่นมีกำไรมหาศาล
หากหกเดือนหลังจากนี้ราคาน้ำมันมันร่วงลง
โรงกลั่นกลายเป็นขาดทุน เขาจะไปเรียกร้องขอเงินส้มหล่นนี้มาจากรัฐได้ไหม
นี่คือ คำชี้แจงของกลุ่มโรงกัน
และคุณอาจารย์คุรุจิตนาคอนทัพ
สรุปว่ามันทำไม่ได้ มันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติด้วย
แถลงเป็นมั่นเป็นเหมาะเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย

มันจะเสียเหลี่ยมเสียฟอร์มหรือไม่เนี่ยค่อยดูกันเถอะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอีกมุมอีกด้านหนึ่ง
คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย
ตอนนี้เขาไปเป็นเลขาธิการพักสร้างอนาคตไทย
เขาบอกว่า มันถ้าจะทำก็ทำได้

ฉะนั้น เรื่องของน้ำมัน ก็จะต้องติดตามต่อไปว่า
มันมีทางที่จะทำให้ เบาบางลดราคาลงมาได้ไหม
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันกระทบต่อชาวบ้าน
นี่ล่าสุด ชาวบ้านที่เดินทางโดยรถร่วมบขส ทั่วประเทศ

ก็เลยมีหัวข่าววันนี้ว่า
รถโดยสารไม่ทนน้ำมันพุ่ง
หนึ่งกรกฎาคมนี้ประกาศหยุดวิ่งแปด
แปลว่าร้อยคันวิ่งเสียแปดสิบหยุดไปแปดสิบเหลือ
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด บริษัท หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เส้นทางทั่วประเทศ

ถ้ารัฐไม่ช่วยต่อไปจะเลิกหมดทุกคัน
โอ้โห นี่รถร่วมนะครับ
แต่รถของบขศนั้นยังปกติอยู่
รถร่วมเนี่ยหยุดเดิน
เดินรถไปแค่นี้ถือว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันมาก
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หนีไม่พ้น

ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงขึ้น
ที่ผมถามบ่อยๆว่าแล้วเราจะอยู่กันยังไง

ก่อนหน้านี้ รายได้กับรายจ่ายมันก็ไม่ชนกันอยู่แล้ว
พอของแพงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
รายได้เท่าเดิม จะอยู่กันยังไง
ช่วงนี้เนี่ยการเมืองเขายุ่งกันอยู่เรื่องว่า
เขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ฝ่ายค้านก็พร้อมที่จะอภิปราย

เตรียมรับมือและพร้อมที่จะอยู่ต่อให้ได้
ฝ่ายประชาชนทำอะไรได้ไหมครับ
ฝ่ายประชาชนก็จมปลักอยู่กับความทุกข์ความเดือดร้อนความยากไร้ต่อไป
ยังมองไม่เห็นเลยว่าสถานการณ์น้ำมันขนาดนี้
ใครมันจะทำอะไรได้ยังไง
สิ่งที่รัฐบาลออกนโยบายมา

ไปสู้กับความเดือดร้อนของประชาชนไม่ได้
นี่คือการขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
ประชาชนบอกว่าตอนนี้หลังหักแล้วคุณทำไมรู้ไหมคือ
กรับภาระค่าใช้จ่ายแทบไม่ไหว
ยังไงถึงบอกว่าของทุกอย่างแพงแต่ค่าแรงยังเท่าเดิมมันก็หนักเหมือนกันนะคะ